ภัยที่อยากจะเตือนภัยนะคะสำหรับผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียวโดนอีกแล้ว
อุบลราชธานีคุณยายคนนี้อยู่บ้านคนเดียว
แล้วก็มีหนุ่มคนนึงเดินเข้ามาทำทีเป็นคุยด้วย
ชวนคุยแต่พกมีดไปนะคะพกมีดไปข่มขู่คุณยาย
แล้วก็เข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินได้ไปเงินสดแล้วก็ทองคำจำนวนนึง
หลังจากนั้นหลบหนีไปเลยค่ะครับโอ้โหคุณยายเจ็บช้ำน้ำใจมาก
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีก็เลยเข้าตรวจสอบเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์คุณยายวัยเจ็ดสิบสองปี
อยู่ภายในบ้านพักไม่มีบ้านเลขที่นะคะอยู่ที่บ้านค้อเหนือตำบลกุฎลาศ
คุณยายทองภูลบุญมีรักอายุเจ็ดสิบสองปีผู้เสียหาย
คุณยายท่านนี้ น่าสงสารมาก คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าคุณยายนั่งอยู่หน้าบ้าน มันไปทางไหน ต่อยาย
นั่งเล่นอยู่แล้วก็มีคนร้ายนะคะบุกเข้ามาแต่งตัวด้วยเสื้อลายดอกเลย
ใส่แบบว่าลายดอกสีแดงกางเกงขายาวแล้วก็มีเหมือนแบบอะไรบางอย่างปกคลุมใบหน้า
คล้ายว่าโผล่ให้เห็นแค่ดวงตานิดหน่อยเท่านั้นเอง
ส่วนสูงไม่สูงมากประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ขี่รถจักรยานยนต์มานะคะ เข้ามาทำทีเป็นชวนคุย
แล้วก็สังเกตว่า คนร้ายเนี่ยเหน็บวัตถุบางอย่าง
คล้ายกับอาวุธที่เป็นมีดเหน็บเอาไว้ใต้รักแร้ตลอดเวลาเลย
คุยไปคุยมาข่มขู่พอข่มขู่แล้วพกมีดออกมาเนี่ย
คนร้ายรีบเข้าไปค้นของเลยลื้อค้นของในบ้าน
หยิบกระเป๋าเงินคุณยายไปหนึ่งใบ
ภายในกระเป๋าคุณยายมีเงินสดอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นบาท
รวมไปถึงแหวนทองคำอีกครึ่งสลึงหนึ่งวงค่ะ
แล้วคนร้าย ก็ขี่รถ จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยไปทางไหนต่อยาย
คุณยายทองภูลบอกว่าเงินที่โจรได้ไปอะนะ
เป็นเงินที่ลูกหลานส่งมาให้ยาย
แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นเงินที่ยายเก็บสะสมจากเบี้ยคนชรามา
ซึ่งยายเก็บเอาไว้จะเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
สุดท้ายโดนขโมยไปแบบนี้เสียใจมาก
ไปฟังเสียงผู้เสียหายคุณยายกันค่ะ
กระเป๋าเงินย่ายนั้นย่ายอยู่ใส ยายก็อยู่นี่แล้ว ยาย ก็บ่กล้าสู้เขาแมนแมนสอกดึงเอาด้วยสอกดึงอันนั้นขึ้นมาดึงอันนี้ขึ้นมา ยายก็บ่ฮู้ หมายถึงว่า เขาก็ หมายถึงว่าเขาก็บ่เดินสอกหาจังซี่เลย อืม เอาย่ายบ่ได้ถามเขาบอกว่าเป็นศไม่สอกอีหยัง บ้าอยู่ บ้าอยู่อันหาถุงมันบ่ พนักงานสอบสวนนะคะเขาระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยชุดสอบสวนลงพื้นที่เลยค่ะ
เพื่อที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบนะคะ
แล้วก็มีการสอบปากคำชาวบ้านในระแวกนั้นด้วย
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
และที่สำคัญคนร้ายเป็นผู้หญิงนะคะ
เป็น ผู้หญิง ค่ะใช่ทำ กับคุณยายแบบ นี้ได้ โอ้โ ฮ ทำ กับยายเนาะ
เขาบอกว่าคนร้ายน่าจะรู้เพราะว่าคุณยายมีเงินติดตัวอยู่

แล้วก็รู้ด้วยว่าช่วงเวลาดังกล่าวคุณยายอยู่บ้านคนเดียว

เดี๋ยวให้คนผิดมารับโทษต่อไปนะคะ